เขาจะมีชีวิตความเป็นอยู่ในถ้ำกันยังไง

ถ้าสิบสามชีวิตนี้เป็นลูกหลานตัวเอง

ตอนนี้ก็เหมือนลูกหลานตัวเองกันหมดแล้วล่ะนะฮะตอนนี้
คือก่อนหน้านี้ตอนที่ไปสำรวจปล่องกัน
เพื่อจะหาทางว่าเออจะลงเข้าไปได้หรือไม่เนี่ย มันมีคลิปหรือว่าการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสาร ว่ามีตชดอยู่ชุดหนึ่งเขาลงไปแล้วเขาต้องขึ้นมา บอกว่าโอ้โหเจออะไรไม่รู้เนี่ยต้องออกมา ก็วิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์กัน
ดอยผาหมีเนี่ยมันเป็นที่ซ่องสุมของวนการค้ายา
อยู่บริเวณแนวชายแดนของไทยกับเพื่อนบ้าน

ไปดูสกรูปต่างที่ผู้สื่อข่าวเคยทำตรงนี้

ที่ลำเลียงคราวนี้ประเด็นแตกแล้วค่ะบานปลายเลย
เจ้าหน้าที่ปิดข่าวตรงไหนอะไรยังไงหรือเปล่า
วันนี้ผมถึงบอกไงว่ายอมใจท่านผู้ว่านโรงศักดิ์
จากบริหารจัดการพื้นที่หน้างานแก้ไขปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย
กระแสข่าวในโลกโซเชียลท่านก็สยบได้

วันนี้ท่านมาแถลงข่าวเนี่ยหลายเรื่องนะครับท่านผู้ชมครับ
เรื่องหนึ่งก็คือเรื่องนี้ที่เราเล่าให้ฟังเนี่ย

เดี๋ยวให้ทางตำรวจแถลงเลยเอาให้ชัดเลยว่าตรงนี้
มันเป็นพื้นที่ยาเสพติดไหมถ้ำ
ถ้ำหลวงเนี่ยถ้ำดอยผาหมีถ้ำอะไรแถวนี้
ตกลงตอนนี้มันเป็นพื้นที่อะไรยังไงกันแน่
จะได้ไม่คิดกันไปไกลเยอะนะครับอ้าวลองฟังดูนะครับ
แล้วก็ส่วนเรื่องของชี้แจงเรื่องยาเสพติด
ผมขอให้ท่านชูรัฐครับที่เป็นคนดูแลตรงนี้
ได้ให้ถึงว่าเป็นยังไง
เรายืนยันนะครับว่าเป็นเรื่องของน้องเขา
ที่เข้าไปทำกิจกรรมนะครับ
ในถ้ำไม่มีอะไรที่เกี่ยวกับยาเสพติดเรียนเชิญท่านชูรัตน์นิดนึงเลย

กรณีมีเพจหนึ่งที่ใช้เวลาประมาณ สิบหก นาทีนะครับ
ขอชี้แจงห้าประเด็น
ประเด็นอื่นนั้นไม่เกี่ยวข้องผมไม่ขอชี้แจงนะครับ
กรณีที่ไปพาดพิงบุคคลอื่น ยาเสพติดมันไม่ได้ออกจากถ้ำหลวงแห่งนี้
จับได้ที่น้ำจ้ำน้ำจำข้างหน้านี้บนพหลโยธิน
แต่ข้อเท็จจริงมาจากเชียงแสนนะครับ เป็นไปได้ไหม
สายบอกว่ายาเสพติดจะออกจากตรงนี้แล้ววิ่งไปบอกตำรวจ
กว่าตำรวจจะมามันเลยบ้านน้ำจำไปแล้วมันไม่ทันหรอกนะครับ
เพราะฉะนั้นเชื่อหรือไม่ก็ตามใจนะครับ ประเด็นที่หนึ่ง
แล้วในคดีนี้ผู้ต้องหาคนเดียว ขับรถมาหนึ่งคัน
ยาบ้าได้หนึ่งล้านเมตรจริง แล้วก็วิ่งตามถนนพหลโยธินนะครับ
ไม่ได้วิ่งออกจากถ้ำ ประเด็นที่สองนะครับ
ข้อมูลยาเสพติดของตำรวจภูธรภาคห้า ไม่เคยปรากฏข้อมูลข่าวสาร
หรือข้อเท็จจริงว่ามีการใช้ถ้ำหลวงแห่งนี้
หรือซุกซ่อนยาเสพติดแต่ประการใด ประการที่สามนะครับ
สภาพภูมิประเทศของเทือกเขาแดลาวเส้นนี้เรียก
ไทยกับพม่า นะเป็นภูเขาสูงชันตามช่องเขา
จริงอยู่ในอดีตเมื่อประมาณ สามสี่ ปีก่อน
มีการลักลอบลำเลียง ยาของชนกลุ่มน้อย
เข้ามาในประเทศของเราจากประเทศเพื่อนบ้านนะครับ
ผ่านสันเขา สันเขาหรือช่องเขา
ไม่ใช่มุดมาตามรูถ้ำหรือ ลอดถ้ำมานะครับ
ปัจจุบันนี้พื้นที่แห่งนี้
ทางยาเสพติดหรือทางบูรณาการ
ได้มอบหมายให้กองกำลังผาเมืองเป็นผู้ดูแลนะครับ
ตอนนี้กำลังอยู่เต็มไม่ต้องห่วงแล้วครับ
แล้วก็ได้มีการจับกลุ่มยาเสพติด
รายสำคัญสำคัญมีการปะทะกันหลายครั้งนะครับ

ที่บอกว่าต่อชดถอนกำลัง สิบหกนายไปเจอจุด

ถึงหนีกันนะครับ

คนจะไม่โดนหรือจะไม่หนีนะครับ
ถามตชดแล้ว ข้อมูลต่าง
เขามาทำงานตรงนี้เขาทำภารกิจแล้ว
มันเจอทางตันรูตันช่องตัน
ก็เลยถอนออกมาแล้วก็ไปทำจุดอื่น
ถ้ำหลวงแห่งนี้ไม่ใช่เส้นทางลำเลียงยาเสพติด
หรือแหล่งพักแหล่งซุกซ่อนยาเสพติดแต่ประการใด
ดังนั้นถ้ำหลวงไม่ใช่พื้นที่สีแดงนะครับ

ชัดมากสรุปเลยก็คือต่อชะดอเจออะไรถึงได้ถอน

เข้าใจตรงกันนะครับคือถ้าจะคิดกันไปต่างนานาเนี่ยนะ
ผมว่าวิเคราะห์จากที่เขาทำงานกันณปัจจุบันก็ได้
ถ้าจะบอกว่าเจอแล้วแต่เขาปิดข่าวยังไม่บอก
ถามว่าวันนี้ซิลจะดำน้ำอยู่ทำไม
คือท่านผู้ว่าเคยบอกแล้วนะคะว่าถ้าเจอแล้วเนี่ยจะทำงานให้เหนื่อยทำไม
จะดำจะค้นหาจะบินจะทำทุกอย่างเนี่ยเพื่ออะไร
ถ้าเป็นเรื่องของแก๊งค้ายาเสพติดเข้ามาจัดการทั้งสิบสามคนเองอะไรเอง
คิดว่าตำรวจเขาจะไม่รู้เหรอ ถ้าเขารู้เขามีสงมีสายอะไรแจ้งข่าวมาเนี่ย
เขาจะทำงานกันอยู่ทำไมหน้างานนะขนาดนี้เหนื่อยกันทั้งวันทั้งคืนเนี่ย
เข้าใจว่าอยากให้ สิบสาม คนออกมาได้เร็วที่สุด แต่ติดตามสื่อจากติดตามข่าวจากสื่อกระแสหลักดีกว่า
เราไม่อยากให้ทุกคนคิดกันไปเองแล้วก็ตะเลิศกันไปใหญ่
ผู้ว่ายืนยันแล้วรองไม่ใช่รองทางแม่ทัพภาค
บัญชาการตำรวจภูทรภาคห้า ท่านก็ยืนยันแล้วเพราะฉะนั้นชัดเจนแล้วนะคะ